คุณผู้ชมคะพอพอพักเรื่องเครียดและเรื่องน่ากลัว

ถ้าเกิดว่าคุณออกรถใหม่ป้ายแดง

แหมแต่ถ้าลูกถ้าหลานขึ้นน่ะ
ก็อะไรนิดนึงไม่ใช่แบบห้ามไปหมดห้าม

โอ้กลัวเบาะเปื้อนคุณผู้ชมคะดูนี่หน่อยป้า
จะพาหลานไปเที่ยวถอยรถใหม่ป้ายแดงมา
หลานไม่กล้าจับอะไรเลยนั่งเกร็ง
แต่หลานพูดคำเดียวตดได้เปล่า
ก่อนยืน ก่อน ห้ามเหยียบนะห้ามเหยียบนะ ให้มันถอดรองเท้า ก่อน โอ้เขียวนวล เราเลยต้องถอดรองเท้านะเดี๋ยวเบาะฉันเลอะ นิดนึงอะยืนก่อนให้อีเข้าก่อนเออ เดี๋ยวเป็น
มันพูดออกมายังลูก ที่หนูถามอะ

พอป้าเนี่ยไม่ให้นู่นไม่ให้นี่
หนูก็เกร็งเกร็งปุ๊บเนี่ย

ลำบากตั้งแต่ตอนเปิดประตูมาแล้วจะ ก้าวขาขึ้นรถ จริง
นี่ห้ามเหยียบงั้นนะนี่นี่ห้ามตรงนี้

น้องละลินน้องละลินน้องละลินลูก
ป้าป้ากดเหล็กเยอะจัง แล้วพอนั่ง
นั่งไปอยู่เบาะหลังอยู่ดีน้องลาลินถาม

เบาะเออและลิ้นก็เกร็งใหญ่เลยนะคะ

แต่บางคนบอกว่าให้หลานนั่งแท็กซี่ไปเถอะ

ไม่ได้ตดอย่างเดียว